คลิปต่อไปนี้ค่ะอยากจะถามพี่เขาจริงเลยว่า
ถนนนี่มันราคาเท่าไหร่สงสัยจะเสียเงินซื้อมาแพง
เขาเล่นจอดขวางถนนแล้วลงไปคุยกันเฉยเลย
คนหน่งคนอื่นไม่ต้องไปใช้ถนนกันเลยค่ะ
ลงไปตีกันค่ะเป็นพี่คนขับรถบรรทุกลองไปดูคลิปนะคะ
ไม่มีไม่มี ดูกล้องเลย ผมไม่ได้พูดคำว่าปืนเลย มึงลงมาดิ เรียกเมียกูมาถาม มึงบอกว่ามึงมีปืน ไม่มีไม่มีไม่ได้พูดเลยกล้องก็มีเนี่ยกล้องก็มี กล้องก็มีไม่ได้พูดเลย
นี่นี่นี่มีการเอามีดมาเคาะด้วยคนคนที่ปีนกระจกอยู่ข้างนอกแล้วตะโกนตะโกนเนี่ยค่ะ
เป็นคนขับรถบรรทุกสองคนนะขับมาสองคัน
ครับสองคนนี้ชวนเพื่อนบอกเฮ้ยจอดเลยแล้วจอดปาดขวางถนนเลยรถบรรทุกสองคัน
ลงมาหาเรื่องรถบรรทุกคันนี้ที่อยู่ในรถที่มีกล้องเนี่ยค่ะ
หาว่าเฮ้ยข่มขัวเมื่อกี้บอกมีปืนเหรอ
คนข้างในสายมือบอกไม่มีไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดว่ามีปืนเลยเนี่ย
กล้องก็มีไม่ได้พูดสักคำ
ข้างนอกก็ยังยืนยันบอกคุณครูคุณบอกคุณมีปืน
แล้วคันอื่นเขาทำยังไงก็ต้องหลบ
ก็ต้องหลบอะค่ะรถใหญ่ขนาดนี้รถบรรทุกคุณจะไปไหนได้
คุณกล้าฝ่าเข้าไปไหมคะเขามีมีดยาวด้วยนะเห็นไหม

นี่เห็นไหมจอดแบบไม่สนใจใครเลย
เขียนข้อความบอกว่าใช้อารมณ์ไม่มีสติในการแก้ไขปัญหา
พกมีดข่มขู่เจ้าหน้าที่เรียกมาคุยดูหน่อยดีไหม
ถนนนี้เป็นของบริษัทพวกคุณเหรอ
พอใจก็ปิดถนนไม่ให้ใครไปก็ได้อย่างนี้เหรอ
ใหญ่นักเหรอนักเลงเหรอมีดเอยดาบเอยมาเพียบเลย
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้เขาพูดเลยนะคะว่าโอ้โห
ถ้ามีปืนจริงพี่สองคนนี้สงสัยได้ลงไปวัดพื้นแล้วล่ะมั้ง
แล้วพี่เนี่ยมีมีดเห็นเลยเนี่ยไปเคาะรถเขาแบบนี้เนี่ย
คู่นี้หรือเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อยู่จะมากล่าวหาว่าอีกคนนึงมีปืนแล้วมาจอดปาดแบบนี้
ฝากไม่รู้หน่วยงานของของที่ไหนหรือบริษัทไหนต้องดูแลกันหน่อยนะคะ
ก็คงจะไปมีปัญหาตรงไหนกันมาก่อนนั่นแหละ